ติดตามข่าวกันต่อนะครับวันนี้เรายังคงให้น้ำหนัก

ของความเสียหายนั้นต้องรอประเมินหลังน้ำลดนะครับ
รายงานสดมาจากธรรมเนียบรัฐบาลครับ
โดยที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะคะ
เน้นไปที่การพิจารณามาตรการช่วยเหลือประชาชน
ที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้ค่ะ
โดยกระทรวงการคลังนะคะเสนอในการลดภาระภาษีให้กับประชาชนและนิติบุคคล
ที่นำเงินไปใช้จ่ายในการซ่อมแซมบ้านเรือนและสำนักงานนะคะ
โดยให้นำมาลดหย่อนภาษีได้สูงสุด หนึ่งแสน บาทค่ะ
ขณะที่ธกสเองก็ออกมาตรการในการช่วยเหลือเช่นเดียวกันนะคะ
โดยให้กู้ยืมเงินเพื่อฟื้นฟูรวมไปถึงขยายเวลาการชำระหนี้ค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรี
พิจารณาวาระสำคัญโดยเฉพาะมาตรการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้นะคะ
ซึ่งในวันนี้ค่ะกระทรวงการคลังเสนอที่ประชุม
พิจารณาออกมาตรการลดภาระทางภาษีประชาชน ผู้ประกอบการหลังปริมาณน้ำลดลง
โดยให้บุคคลธรรมดาและนิติบุคคลสามารถนำค่าใช้จ่ายจากการซ่อมแซมที่อยู่อาศัยและสำนักงาน
มาลดหย่อนภาษีได้สูงสุด หนึ่งแสนบาท
โดยกรมสรรพากรสามารถออกเป็นกฎกระทรวงเพื่อบังคับใช้ได้ทันทีนะคะ
หลังจากคณะรัฐมนตรีอนุมัติ
ส่วนเกษตรกรที่ได้รับความเสียหายค่ะ
ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.

ทั้งการให้กู้เงินเพื่อฟื้นฟู ห้าหมื่น บาท
อัตราดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หก เดือน
มาตรการขยายเวลาการชำระหนี้สองปี

และการปล่อยกู้เพิ่มเติมตามความจำเป็นสูงสุด สามแสน บาท
คิดอัตราดอกเบี้ยผ่อนปลนนานสูงสุด สิบ ปี
ขณะที่ธนาคารออมสินก็เสนอปรับเงื่อนไข

ที่ประสบอุทกภัยในภาคใต้ค่ะ
โดยกองทุนดังกล่าวจะเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างกระทรวงการคลัง

ซึ่งนอกจากการปล่อยสินเชื่อแล้วนะคะ
ซึ่งระหว่างนี้นะคะสถาบันการเงินแต่ละแห่ง
จะไปคิดรูปแบบโครงการก่อนนำเสนอ
ด้านพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ก็เปิดเผยนะคะว่าสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้

ส่วนฝนที่จะตกในระลอกใหม่ถือว่ามีปริมาณที่ไม่หนักมาก
แต่ได้แจ้งเตือนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและประชาชน

สำหรับการฟื้นฟูทหารจะร่วมกับเจ้าหน้าที่กรมป้องกัน
และบรรเทาสาธารณภัยดำเนินการ
เบื้องต้นดำเนินการเยียวยาผู้เสียชีวิตแล้ว
ส่วนพืชผลทางการเกษตรต้องรอคณะกรรมการประเมินความเสียหายอีกครั้ง

อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
ที่ระบุว่ากระบวนการฟื้นฟูเป็นไปตามขั้นตอนค่ะ ก็ส่วนใหญ่ก็เริ่มลดลงนะครับเราก็ยังคงผลักดันน้ำต่อเนื่องเพื่อให้ระบายเร็วที่สุดเพื่อเตรียมรับถ้าเกิดมีฝนมามาก ในสภาพของน้ำทั่วๆไปนี่ ค่อนข้างไปในทางคลี่คลายของของใหม่นี่ก็คือสุดแล้วยังยังไม่หนักมากนักนะครับก็คงคงขณะนี้เนี่ยในพื้นที่
เริ่มสำรวจแล้วนะครับว่าความเสียหายไม่ว่าจะเป็นของเรื่องของที่อยู่อาศัย
สาธารณูปโภคหรือว่าด้านการเกษตรนี่ก็เตรียมก็เริ่มเริ่มสำรวจแล้วในพื้นที่ที่ทำได้
ในขณะที่เริ่มฟื้นฟูด้วยในขณะนี้ก็เตรียมการที่จะ ช่วยเหลือ
การช่วยเหลือตามกฎหมายเนี่ยอย่างเช่นของคนที่เสียชีวิตเนี่ยได้ดำเนินการแล้วแล้วนะ
ส่วนในเรื่องของพืชผลเนี่ยคงต้อง ให้คณะกรรมการเข้าไปสำรวจในด้านการเกษตรนะที่มีการเสียหาย ก็เป็นกระบวนการในการฟื้นฟูตามขั้นตอนนะครับ ก็กรมบัญชาการป้องกันบรรเทาแห่งชาติก็ระดมสรรพกำลังทุกภาคส่วน แล้วก็ท่านนายกย้ำในเรื่องของทำยังไงให้เด็กนักเรียนสามารถเรียนหนังสือได้ต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นวันนี้ทุกจังหวัดก็จะต้องหาสถานที่เรียนให้ ให้เรียนได้
ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะคะนายกรัฐมนตรีก็นั่งเป็นประธานการประชุมคสช.ค่ะซึ่งคาดว่าจะมีการหารือเกี่ยวกับการตั้งคณะกรรมการบริหารราชการแผ่นดิน
ตามกรอบการปฏิรูปประเทศยุทธศาสตร์ชาติและการสร้างความสามัคคีปลองดองหรือว่าปยปนะคะแต่นายกรัฐมนตรีเองก็ยังไม่ได้ให้ความชัดเจนว่ารายชื่อของคณะกรรมการจะเปิดเผยออกมาในวันนี้หรือไม่รพีพันธ์เรือนศรีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาล